ใครที่อยากทานปลาหมึกสดตัวขาวอวบเนื้อเต่ง
ระวังให้ดีนะคะคือต้องตรวจสอบด้วย
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าระวังนะคุณอาจจะเจอฆาตกรตลาดสด
หมายถึงพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด
เขาเอาแอสไพรินไปแช่ปลาหมึกให้มันขาวให้มันเต่งให้มันตึง ใช่ อันตรายสำหรับ คนที่แพ้ เพราะว่าถ้าเกิดแพ้เนี่ยอาจถึงตายได้ นะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีการออกมาเตือนว่าอันตราย มากๆด้วยนะฮะครับอือฮึ
ซบุ๊กที่ชื่อว่าเคมีฟิสิกส์ของสิ่งทออาหารและของรอบตัวเนี่ยเขาโพสต์คุณผู้ชม
โพสต์แบบนี้ว่าพ่อค้ามาซื้อของมาซื้อยาแอสไพรินยี่ห้อหนึ่ง

เพราะว่าปกติแล้วปลาหมึกแช่แข็งมันจะเหี่ยวไงคะ
เนื้อมันจะอ่อนยวบยาบจนมันไม่ได้น้ำหนัก
แล้วดูหน้าตามันจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่คุณสืบสกุล
ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเอาปลาหมึก

แอสไพรินยี่ห้อดังบ้างใส่โซดาบ้าง
แล้วเนื้อปลาหมึกเนี่ยมันจะเต่งตึงมันจะดูขาวอวบ
มันจะเหมือนใหม่เลยแต่ที่มันร้ายแรงเนี่ย
คือตัวยาที่เอาไปแช่ ถ้าไปแช่ในแอสไพริน
เขามีฤทธิ์เป็นยาระงับปวดลดไข้แก้อักเสบ

แต่มันก็มีคนที่แพ้แอสไพรินไง
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเอาไปใช้เท่ากับเป็นการทำร้ายผู้บริโภค
คุณอาจจะเป็นฆาตกรตลาดสด
ทำให้ผู้บริโภคค่อยๆตายไปก็ได้นะคะ ใช่เขาบอกพฤติกรรมของพ่อค้าแบบนี้นอกจากเป็นฆาตกรแล้วคุณฆ่าคนที่กินปลาหมึกของคุณได้อย่างเลือดเย็นเลยทีเดียวนะเขาบอกแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเพราะมีข่าวแบบนี้มาเนี่ย
เราก็อยากไปตรวจสอบอยากไปสอบถามจากพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาขายปลาหมึกนึกถึงที่ไหนดีล่ะ
ตลาดสดก็จะต้องนึกถึงที่ตลาดสดมหาชัย
ที่นั่นถือว่าเป็นแหล่งของสดเลยนะคะ
ที่นี่ไปดูเลยที่เขาขายอาหารทะเล
แผงนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นแผงที่ใหญ่ที่สุด

ขายเยอะที่สุดนะจะเป็นปลาหมึกนั่นเอง
ก็ไปสอบถามกับพ่อค้าเปรม
ก็บอกกับเราแบบนี้บอกว่าโอ๊ยที่ร้านผมเนี่ยนะไม่ต้องห่วงเลย
รักษาความสดของปลาหมึกคือใช้น้ำแข็ง
ใช้น้ำเปล่าใช้เกลือเก็ดใหญ่
แต่รักษาความสดให้ถึงจะต้องมีความเย็น
แปลว่าอะไรน้ำแข็งเติมที่แผงแบบไม่ขาดเลย
ลูกค้าที่จะมาซื้ออาหารทะเลที่นี่สบายใจได้
เพราะว่าตลาดสดมหาชัยเลือกซื้อได้ทุกร้านเลย
แล้วก็ทางสาธารณสุขเองเขามาสุ่มตรวจแผงขาย

เขาบอกว่าแผงเล็กแผงใหญ่ของเราปลอดภัยแน่นอน

ใช่ค่ะเพราะว่าผ่านการรับรองจากสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครด้วย
ส่วนอีกแผงหนึ่งค่ะเป็นแผงของคุณขวัญเมืองเจริญ

เพราะว่าเมื่อกี้เราไปเจอแผงใหญ่สุดใช่ไหม

บอกว่าแผงนี้รวมถึงทุกร้านเนี่ย
ไม่ใช้ตัวยาที่มีแอสไพรินมาแช่ปลาหมึกอย่างแน่นอน
ปลาหมึกเองต้นทุนมันสูงแล้วนะ

เอาตัวยาที่มีแอสไพรินจะไปเพิ่มต้นทุนอีกทำไมล่ะ
ไม่มีเจ้าไหนหรอกจะคิดทำแบบนี้
เอาง่ายต้นทุนถูก
คือเอาน้ำแข็งเย็นจัดมาแช่
ทำให้ปลาหมึกก็สวยก็เต่งตึงได้แล้ว
รวมถึงสามารถใช้น้ำเกลือแช่ได้นะคะ
ซึ่งน้ำเกลือต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม
เพราะว่าเขาก็แนะนำด้วยบางทีใช้น้ำเกลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อันนี้ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายอย่างแน่นอนนะคะ